ที่ท่าเรือแหลมชะบังคุณผู้ชม เกือบเกือบเที่ยงแล้ว
ในนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันไวไฟมาก ระเบิดครับระเบิดแล้วคนงานเจ็ดคนเนี่ยนะครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังจากมีอาการแน่นหน้าอกและพวกเขาแสบตามากครับ
ตอบครับตอบ ตอนนี้ที่ลานเจดีมันมีควันขึ้นมาเยอะเลยนะ มันระเบิด
นี่แหละครับสิ่งที่คุณผู้ชมได้ยินแสดงว่าพวกเขาก็เพิ่งเห็นเหตุการณ์นี้เหมือนกัน
โมงที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับตำรวจสภแหลมชะบังครับ
รับแจ้งเหตุบอกไฟไหม้ถังบรรจุสินค้าอันตรายนะครับ
กลิ่นฉุนมากฉุนรุนแรงเลยแหละแล้วมันมีฤทธิ์กัดกร่อนด้วย
จึงรีบไปตรวจสอบนะครับเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลแหลมชะบัง
ในที่เกิดเหตุคุณผู้ชมครับในที่เกิดเหตุพบกลุ่มควันพวยพุ่ง
ควันดำนะครับสลับแดงนะครับขึ้นสู่ท้องฟ้า
จากการตรวจสอบพบว่ามีผู้รับผลกระทบนะครับ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวเกือบสองร้อยคน

เจ้าหน้าที่ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
พวกเขาแน่นหน้าอกฮะแน่นหน้าอกหายใจลำบากแล้วแสบตาเหลือเกิน

ก่อนเกิดเหตุเห็นควันลอยออกมาจากลานพักตู้คอนเทนเนอร์
หลังจากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงระเบิดครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยกั้นไม่ให้คนไม่เกี่ยวข้องอย่าเข้ามานะครับ
แล้วใครที่อยู่ข้างในพยายามพาออกไปครับ

แต่มันยังมีไอระเหยอยู่ครับ
อาจารย์ออสครับนายวีรชัยพุทธวงศ์ครับ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านให้ความรู้เรื่องนี้บอกว่า
ไอ้ข้างตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยที่เกิดไฟไหม้
ถ้าสังเกตมันจะมีโค้ดหรือมีรหัสครับคุณผู้ชม
นั่นหมายถึงข้างในนั้นบรรจุสารเคมีที่มีปริมาณออกซิเจนในตัวสูง
มันติดไฟง่ายเลยแล้วเกิดการระเบิดได้
ส่วนสาเหตุก็ขึ้น กับหลายปัจจัยคุณผู้ชม
มันจะติดไฟของมันเองก็ได้ครับตัวมันติดไฟเองก็ได้ครับ
จากความร้อนก็ได้หรืออาจจะเกิดจากปฏิกิริยาเคมีก็ได้
นอกจากนี้ครับอาจารย์ออสยังแนะนำว่าคนที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่
ในเหตุการณ์ครั้งนี้สถานการณ์ครั้งนี้อยู่เหนือลมเอาไว้นะ
และควรอบพยพคนออกจากพื้นที่ที่เกิดเหตุอย่างน้อยร้อยเมตรนะครับ
แล้วควรจะปิดกั้นพื้นที่เกิดเหตุด้วย
ล่าสุดนายธวัชชัยศรีทองครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีนะครับ
สั่งอบพยพคนงานในพื้นที่แล้วรวมถึงพื้นที่ข้างเคียง
ให้ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวนะครับบริเวณหอคอยท่าเรือแหลมชะบัง
เพื่อตรวจสอบว่าผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับมีอาการข้างเคียงเพิ่มเติมหรือไม่
ให้ลูกค้าเข้ามาตรวจสอบความเสียหายของสินค้าแล้ว
แล้วก็ปิดทางออกของช่องทางน้ำเพื่อนะครับจะเอาไปเอาไปกำจัด
แล้วก็ป้องกันน้ำไม่ให้ไหลลงสู่นะครับลำรางสาธารณะ
รวมถึงเฝ้าระวังนะครับเนื่องจากจุดเกิดเหตุเป็นลานวางตู้คอนเทนเนอร์
สำหรับสารเคมีที่เป็นอันตรายทั้งหมดเลยครับในลานนั้นฮะ ค่ะเนี่ยแหละ
ปฏิบัติการต่างก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะคะ
เพราะว่าตรงตู้คอนเทนเนอร์ก็ระบุเอาไว้ว่าเป็นสารอันตราย โอ้